ทีนี้คุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งเรื่องประเด็นร้อนแรงเมื่อวานนี้นะคะ
ทำให้คนไทยทั้งประเทศได้รู้จัก
รัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
คุณชัยวุฒิคมาธนานุสร

เป็นบุคคลสาธารณะที่ประชาชนรักและศรัทธา
อย่าใช้ความรักและศรัทธาของประชาชนออกมา

หรือโจมตีรัฐบาล

พูดคนเดียวแต่ดาราค่ะ

วิพากษ์วิจารณ์คำพูดของรัฐมนตรีท่านนี้ค่ะ

คนแรกเลยก็คือคุณมิลลิดานุภาคณาธีรกุล
นักร้องแรปเปอร์วัยสิบแปดปีท่านนี้ค่ะ
เจ้าของเพลงพักก่อนเจ้าของเพลงสุดปัง

พอพูดปุ๊บเรียกแขกปั๊บเลยนะคะ

ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่อยู่ในลิสต์ที่กระทรวงเนี่ย
ก็คือจะเชิญตัวไปรับทราบข้อกล่าวหา

แล้ววันนี้ค่ะคุณผู้ชมสิบโมงนะคะ
ก็จะมีการเดินทางไปที่สอนอนางเลิ้งนะคะ
แล้วเจ้าตัวโพสต์โพสต์บอกว่าขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจล้นหลาม
โอเคสบายดีมีเครียดอยู่อย่างเดียวรู้ไหมเรื่องอะไร
ไม่รู้จะใส่ชุดอะไรไปรับทราบข้อกล่าวหาดี
พร้อมสู้รักทุกคนรักทุกคนที่สุดเลย

ภาษาวัยรุ่นพี่เบิร์ตกับพี่ต้นอาจจะไม่เข้าใจ

อีกคนอันนี้ฟาดได้ฟาดจ้ะ
ตอนนี้มาแรงแล้วรัวนี่
คุณอ๊อฟปองศักดิ์โพสต์กลับเลยนะคะบอกว่า
นั่นอ่านเองเลยมึงขอโทษนะคะ

ถ้ายังหาความโปร่งใสที่จะซื้อวัคซีน
มาให้ประชาชนในชาติยังไม่ได้

เรียกมาตักเตือนมีสิทธิ์
อันนี้ฉันใส่อารมณ์ตามตามเวิร์ดดิ้งของพี่อ๊อฟนะคะ

มดดำคัชชาภาค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ที่เคยวิจารณ์เรื่องของการซื้อเรือดำน้ำ
แล้วก็มีรูปอยู่ในกลุ่มดาราที่โดนเรียกไปสอบด้วย
ก็มีการแชร์ข่าวลงอินสตาแกรมนะครับ

เราจะให้พวกเราพูดว่าอย่างไรดี

แล้วจะให้พวกเราพูดว่าอย่างไรดีก็คือแชร์เนี่ย

คำพูดของคุณชัยวุฒิที่บอกว่าลักษณะคือขู่ดารานะ

แม่มดดำก็เลยเนี่ยโพสต์ภาพนี้นะคะ
แล้วก็เขียนข้อความบอกว่า
ไม่รู้จะเรียกไปสอบอะไรกันอีก

แต่ที่แน่มีชื่อมดดำด้วยนะคะ
นี่ค่ะอีกคนหนึ่งเนี่ยท่านนี้ใครคะ
สนธิยา ฮะ คุณสนธิยา เป็นอดีตผู้สมัครสสพรรคพลังประชารัฐ
ก็ไปร้องให้ตำรวจตรวจสอบดาราที่ออกมาคอเอาท์ค่ะให้ตรวจสอบแล้วก็ตักเตือนนะคะ
อีกหนึ่งคนพี่เอกชัยศรีวิชัยค่ะคุณ อันนี้ก็ดุเดือดเลยนะคะ ครับ
แล้วก็โปรดอย่าใช้คำว่าวิจารณ์รัฐบาลหรือท้าทายรัฐบาลโปรดเรียกว่าสาปแช่ง
เพราะแช่งจริงค่ะนี่เขาสาบแช่งคนที่ค้าความตาย
และคนที่หากินกับวัคซีนขอให้มีอันเป็นไปจบสิ้นทางการเมือง
วิบัติทั้งครอบครัว พี่เอกชัย นานๆมาทีแต่มาแรงค่ะ
โอ้ตัวใหญ่มากดอเด็กสองตัว ดึงดันก็ไม่รู้ว่า เพลงแกไม่ใช่เหรอ
บางคนก็แบบเออพี่ตั๊กโปรโมทเพลงหรือเปล่า
ก่อนหน้านี้แกก็วิจารณ์อยู่ด้วยแหละนะคะดึงดันสุดแล้วแต่ว่าท่านจะแปลว่าอะไรนะคะ
ส่วนอีกคนนึงนะฮะคนนี้บอกว่าฟ้องกลับเดินหน้าฟ้องกลับเลย
ที่บอกว่าจะขู่เอาผิดดาราที่แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ต้องฟังดีนะดาราเขาแสดงความเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ไม่ได้โจมตีเรื่องทางการเมืองนะ ต้องฟังดีๆนะ ใช่ ค่ะ
เพชรกรุณพลฮะหนึ่งในนักแสดงที่โดนนายสนทิยาสวัสดีที่ปรึกษากรรมาธิการการกฎหมาย
การยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนรัศดร
แล้วเขาก็ยังเป็นอดีตผู้สมัครสมาชิกพักพลังประชารัฐ
ยื่นเรียกร้องให้ตำรวจนครบาลนะครับตั้งคณะกรรมการตรวจสอบโพสต์ข้อความการ โต้โต้ตอบนะฮะ
อย่างดูเดือดนะฮะหรือว่ามีการ โจมตีรัฐบาลลงในไอจีโดยระบุว่า
หมายมาเมื่อไหร่ฟ้องกลับหมดทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งคนแจ้งลั่นรับคำขอโทษ
เป็นการออกจากราชการหรือติดคุก
แล้วก็ยังระบุอีกนะครับว่าจะใช้กฎหมายปิดปาก
แฮชแท็กโอ้โหจริงอันนี้ต้องปุ้ยอ่านนะ
พี่อ่านไม่ค่อยถูกเลยนะ
ผนงรจตกม.

รจรกม.
แปลสิฮะ ขับขับขับ

อันหลังเนี่ยรอดอันแรกเนี่ยไม่รอด

เอาอย่างนี้ละกันดาราอีกคน
ที่ออกมาไลฟ์เดือดทั้งที่อยู่ในโรงพยาบาล
คือคุณนวัดอิสระไกรศรี
โอ้โหเมื่อวานนี้หลั่งน้ำตาเลยอะ

ชื่อแกติดเทรนด์ทวิตเตอร์นะ ใช่ใช่ฮะ
ซึ่งขณะนี้ยังรักษาโควิด๑๙

เมื่อคืนเกือบสองทุ่มพี่เขาออกมาไลฟ์ทั้งน้ำตา

แกนะแล้วก็บอกว่าให้ติดกล้องวงจรปิดที่ห้องด้วยจะตามดูคุณนวัดตลอดเวลาเลยเขาบอกคุณนวัดเครียดความดันขึ้นหนึ่งร้อยหกสิบอะฮะ

มันบอกว่าไปได้ แล้วมึงไม่เคยมาคุยกับกูเลย มึงเป็นใคร ถามว่าจะให้ไปตอนไหน ตกใจ
ตกใจเพราะมันไม่ได้อยู่ในแผน
เอื้อมไม่ถึง เพราะมันมีแผนจนถึง ยี่สิบเก้า ในการรักษา
มันบอกว่ายังไงรู้ไหม เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่ ไปได้เลย
ขอโทษนะ กูยังต้องเยี่ยวอยู่กับที่อะ
มึงเป็นหมอเฮงซวยแบบไหน
มึงจะทำอย่างนี้กับกู
นกหวีดมึงทำลายความสุขของคนไทย
ว่าเดี๋ยววันนี้โรงพยาบาลเขาต้องออกมาชี้แจงนะ

ประชาชนไปเปิดวาร์ฟหมอท่านนั้นแล้วนะคะ

ทัวร์ลงแล้วด้วยเรียบร้อยเลย
อะไปดูเรื่องของคุณวัฒน์ต่อ
เขายังตัดเพาะต่อด้วยเรื่องวัคซีน
ล่าช้าตำหนิรัฐบาลบริหารผิดพลาด

และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอย่างแน่นอน
และความร้อนแรงในการไลฟ์ของคุณนวัดนะครับ
ทำให้แฮสแท็กนวัดอิสระไกรศีล

ทำไมจะพูดความจริงไม่ได้ครับ ครับ